คุณผู้ชมมาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะแหมเล่าข่าวนี้สะเทือนใจจังเลย
เรื่องแม่ทิ้งลูกอีกแล้วคราวนี้ค่ะเป็นการทิ้งทารกเอาไว้
แล้วน่าจะอายุไม่เกินห้าวันนะคุณผู้ชม
เอาไว้ที่ไหนรู้ไหมไม่ใช่ข้างกองขยะไม่ใช่ที่สาราริมทางนะ
เอาไว้ในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคุณผู้ชม
ไว้ในเครื่องเลยเหรอฮะ ใช่ค่ะแล้วก็มีการตั้งขวดนมเอาไว้ด้วย
เด็กเนี่ยยังไม่ได้ตัดสายสดือเลยแล้วชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีนั้นกันก่อนค่ะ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

พอพี่แสงเดือนเจอเขาก็ตกใจสิคะแล้วก็รีบแจ้งตำรวจรีบประสานมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาแล้วก็แพทย์เวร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
ว่าเอ๊ะแถวนั้นเนี่ยร้านรวงต่างๆมีกล้องวงจรปิดไหมแล้วแม่คนไหนที่เอามาทิ้งจะได้ตามตัวแม่มาสอบสวนมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะครับ